พี่เสกโลโซคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็น

อะไรก็ทำพี่เสกไม่อยู่

อย่างที่ทราบกันนะคะก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องราวของคดีความค่ะ

นะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อสองวันที่ผ่านมา

ห้า ปีวงโลโซใช่นะคะ
ก็มีสามสมาชิกพี่เสกพี่ใหญ่พี่กลาง
ก็คือพี่การเป็นสมาชิกยุคถัดมานะคะ

ส่วนพี่รัฐมือกีต้าสมาชิกดั้งเดิมไม่สบายไม่ได้มาคุณผู้ชม
ก็คือนะคะก็คือยกเค้กมาเตอร์ไพรส์วันครบรอบนะคะ
พี่เสกคว้ากีต้ามาโซโลแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังด้วยนะคะ
พร้อมคอนเฟิร์มกับแฟนคลับว่า
เขาจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่แน่นอนได้ชื่อคอนเสิร์ตแล้วนะ
ชื่อว่าสามคนเล่นหมื่นคนดู
คุณผู้ชมไปชมบางช่วงบางตอนนะคะที่พี่โลโซเนี่ยเขาไลฟ์สดร้องเพลง
ไม่ต้องห่วงฉันเพราะมากจริงไปชมเลยค่ะ
เธอให้มาคือสิ่งที่แสนดีแต่มาวันนี้เธอต้องการไป มาบอกว่าฉัน ไม่ดี มาบอกตอนนี้ มันสายไป

วันนี้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ เราก็ได้ออก
เป็นวันวางวางแผน
แต่ว่าในเรื่องผลงานนี้ฉันยกย่องเขาจริง
ยอมรับนะว่าโตมากับบทเพลงพิเศษนะ
โทรศัพท์สอบถามพี่เสกเลย

พี่จัดคอนเสิร์ตนี้เองแหละแจ๊ค

มีความอีลุงตุงนังของพี่ด้วยของพี่เสกด้วยพี่ไม่กลัวเหรอ
พี่การบอกไม่เป็นไรพี่ก็สู้คดีไปเรื่อย

แต่ว่าเรื่องที่ผับดังย่านทองหล่อติดต่อพี่เสกไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยคุณผู้ชม
เขาประกาศเลยนะคะว่าเลื่อนไปก่อนของพี่เสก
เสกก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงฉันเหมือนกัน
เดี๋ยวฉันไปเล่นสิบเก้าพฤษภา

แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมประชาชนชาวไทยห่วงตัวเองดีกว่า

อยู่บ้านดูไทยรัฐทีวีบันเทิงไทยรัฐปลอดเชื้อโควิดแน่นอนจ้